เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมอาจจะดูคลิปแว๊บไปเมื่อกี้แล้ว

ต้นเรื่องคือรถกระบะคันนี้ครับคุณผู้ชมคุณวราพร
ทำอีท่าไหนไม่รู้ควบคุมรถไม่อยู่
พุ่งชนร้านค้าเสียหายไปหลายร้านเลย
และที่ชาวบ้านล้อมเพราะอะไรครับ

โอ้โหเมื่อกี้ขึ้นไปบนหลังคารถกระบะเลยเตะเขาให้ครับ
โอ้โหเตะ
แล้วลงมาก็มาต่อยคนข้างล่างอีก

คือสภาพเนี่ยพังยับจอดอยู่ริมถนน

ชาวบ้านก็ปีนขึ้นไปหลังรถกระบะเตะใส่สักทีนึง

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พลเมืองดีแจ้งบอกว่ารถกระบะคันดังกล่าวในเสียหลักนะ
คือขับมาตามถนนเก้ากิโลตะบนทุ่งสุขลา
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับแล้วพุ่งชนแบบ

ร้านขายน้ำริมถนนพังยับไปหมด

เราไปฟังหน่อยฮะ
เป็นไรไหมคะ
เป็นไรไหม ไม่
ต้องเรียกไอ้นี่ไหม ไม่ก่อนพี่ไม่เป็นไรครับ เมา เมาแน่ พี่เป็นอะไรไหมตัวพี่อะ ครับ มากี่คนนะครับ มาคนเดียว โทรเรียก มาคนเดียว
ต้องเรียกตำรวจไหมคะ

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์คุณผู้ชมว่าเมาไหม

คล้ายเมาไว้ก่อนแล้วกันยังไม่ได้รับการพิสูจน์

แล้วพยายามจะถอยรถออกจากที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านยังไงชาวบ้านไปเรียกมาคุยเดี๋ยวแล้ว

คนขับเนี่ยขึ้นไปบนรถเหมือนพยายามจะหนีไหมคุณผู้ชมลองดูหน่อยฮะ
อาคารของร้านค้าของแม่ค้ากับตัวร้านน้ำของข้างๆเนี่ยเขาเสียหาย
เสียหายมากแล้วเสาไฟก็หักต้นไม้ก็หักลง
ดีว่าเสาไฟเขาไม่ได้หักล้มลงไปขนาดนั้น
แต่ตัวเขาอะตัวเขาเองอะเหมือนพยายามดึงสติของคนเมาอะอ่า
แล้วผมก็พยายามถามว่าโอเคให้เรียกตำรวจไหม
เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่จริงมันต้องเรียกอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าบ้านบ้านเสียหาย พอคนเริ่มออกมาเยอะขึ้น
เขาทำท่าเหมือนกับว่าจะสตาร์ทรถออกเหมือนจะหนีอะ
เอาออกไม่ได้มันถอยไม่ได้ด้วยความที่รถมันติดอยู่
คือตำรวจเนี่ยคุมตัวคนขับรถกระบะไปแล้ว
แต่วันนี้มันผ่านมาหลายวันแล้วตั้งแต่วันที่๘
อันนี้สิบสี่แล้วนะชาวบ้านก็ถามว่าไม่มีความคืบหน้าเลยเหรอ
เรื่องของค่าเสียหายจะเยียวยาหรือชดใช้กันยังไงครับ